มาข่าวแรกของเราก่อนจะไปเริ่มข่าวซูดปากของเรือนขวัญนี่

ขนลุกแบบไม่ใช่แอร์เย็นไม่มุกเลยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องราวของน้องไข่มุกรุ่งรัฐค่ะ
น้องถือเลิกงามยามดีวันอาสาหบูชานะเมื่อวานก่อนนะ

เดือนเจ็ดสิ แปดแปดแล้วสิงหาคม
หนึ่งเดือนแปด สองห้าหกหก คุณผู้ชมค่ะ
รำถวายพ่อปู่พญานาคศรีสุโธค่ะ
แล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาวัดป่าคลองสิบเอ็ด
ก็ไปรำเพราะว่ามันมีเรื่องชวนขนหัวลุก

ช่วงที่น้องรับเล่นละครเรื่องดอกย่าป่าคอนกรีต
เขาไปปะทะฝีมือกับนักแสดงนักร้องลูกทุ่งมากมาย
พี่ไมค์พี่รมพรอย่างนี้น้องข้าวทิพย์ธิดาดินอย่างนี้

เธอก็ได้ขอพรบอกว่าหากละครเรื่องนี้นะ
เล่นไปปุ๊บออกปั๊บเรตติ้งปัง
เดี๋ยวจะไปรำถวายปู่กับย่านะ
แล้วก็เป็นไปตามที่เธอขอคุณผู้ชมค่ะเรตติ้งมา

ก็ไปขอเขาไว้ลำเลิมก็ไม่ได้ไปแก้บนให้เขา

แล้วปรากฏว่า เห็นจระเข้

ไม่ได้มาข้างเตียงมาในฝันคุณผู้ชมค่ะ
น้องเนี่ยเห็นฝันเห็นจราเข้

เขาบอกว่าใครที่ฝันเห็นจราเข้

กับขนลุกทันทีค่ะลุกขึ้นเดี๋ยวนั้น
แต่งองค์ทรงเครื่องใส่ชุดนางรำมารำถวายพ่อปู่แม่ย่าทันที
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะอย่างที่บอกไปนะ
นอกจากว่าฝันเห็นจราเข้เขามาทวงการสาบงสาบานใช่ไหม

ใครที่ฝันเห็นไอ้เข้เลขนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

ถ้าฝันเห็นไอ้เข้กาดอกจันทร์เอาไว้ตรงนี้เลยปังแน่นอน
อีกรอบหนึ่งเชอรี่ศูนย์สอง แล้วก็หนึ่งแปด
แล้วก็เจ็ดเก้าหรือจะเป็นแปดห้าก็ดีเหมือนกัน
จากน้องไข่มุกคุณผู้ชมขาไปต่อกันที่ลูกทุ่งสาวเลือดสุพรรณ

ที่วัดอุทุมพระรามหรือว่าวัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรี
หลังจากที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาได้รับโชคอย่างที่พี่แจ๊คบอกไป

ถวายเครื่องดื่มชูกำลังให้กับพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีใช่ไหม

บิดแกรกเงี้ยหนึ่งแปดหนึ่ง มีเสียงด้วย
แล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวมันออกหนึ่งหนึ่งไง
บางคนเวลาเขาซื้อเป็นเขาก็ตัดเลขตรงกลางออกบ้างอะไรบ้าง

นี้น้องเขาเฉลยไปแล้วตอนที่เราเล่าข่าวเขาก็แยกเลขมาให้เราแล้ว

คืออย่าไปว่าน้องมันตรงไง

เมื่อวานนี้ค่ะเรไลไลฟ์สดก็เลยแก้เดินทางไปแก้บน
เอาของไปถวายพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีอีกครั้ง

ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดอะไรเพราะเขากระซิบ

พ่อจ๋างวดนี้ขอเลขฝากพี่แจ๊กกะลีนหน่อยนะ
นี่หลังจากนั้นหอมแก้มเข้าไป

บอกท่านเอาไว้ไงแล้วก็ถวายเครื่องดื่มชูกำลังอีกแล้ว
มาคราวนี้ก็เปิดฝาดังแกรกอีกนะฮะ
เจอตัวเลขมาฝากแฟนคลับอีกครั้ง

เอาไปสลับสับเปลี่ยนพื้นที่กันเองแล้วกันคุณผู้ชมนะ
แวบแรกดูเหมือนเก้าศูนย์สองเหมือนกันนะพี่แจ๊คนะ
แต่จริงแล้วมันเก้าห้าสองคุณผู้ชมค่ะ เก้าสองสองเก้า

น้องเบลนิพาดาเมื่อวานนี้
ถือเลิกงามยามดีวันที่สองเดือน

เป็นพิธีต้นตำรับของพระครูพิพัฒน์วิทยาคม
หรือว่าหลวงพ่อเจริญวัดโนนสว่างอุดรธานีนู้นนะคะ
ชื่อเสียงโด่งดังปั๊บเขาให้ที่หน้าผากเลย
เป็นนักหน้าทองให้คนรักแล้วก็เมตตานั่นเองที่สำคัญขอ
แบบก่อนไปเลขใช่ไหมคะนิดนึงภาพหนึ่งที่ฉันสะดุด
ผู้ชายด้านหลังผมยาวลำเพิร์นวงศกร

เนี่ยคุณผู้ชมค่ะอย่างที่พี่แจ๊คบอกตาดีดีนะ
ไปยังข้างหลังเนี่ยเขาพากันไปเสริมดวงเรื่องความรักอะไรหรือเปล่า

ทั้งคู่แล้วก็อาจจะไปเสริมเรื่องอื่น เออ นะคะ

สาลิกงสาลิกาก็ต้องดูแลกันนิดนึง

เมื่อวานนี้มีคิวเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ต
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าตัวก็เลยเดินทางไปไหว้ขอพรหลวงปู่ทวด
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในวัดเจดีนะคะ
มาแล้วมันพลาดไม่ได้มันต้องไปจริง
ไอ้ไข่เพื่อเอาเลิกเอาชัยก่อนทำการแสดงด้วยจ้า

ถวายให้ไอ้ไข่จำนวนหนึ่งแสนนัดอีกด้วย
และแน่นอนนะจ๊ะจะไม่มีเลขปลายประทัดมาฝากได้ยังไง

เลขปลายประทัดก็คือ ศูนย์ สาม และ ห้า เจ็ด สี่ เออ ศูนย์ สาม และ ห้า ครับ
โดยพี่บอลค่ะยังบอกด้วยนะคะว่าขอให้ไข่เนี่ยให้โชคกับทุกคนด้วยนะจ๊ะ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วย

น้อง ปิดท้ายเลยละกัน พูดเยอะแล้วรู้สึกแบบโอ๊ย อืม
เจ็บคอ ค่ะ เจ็บคอ นะคะปิดท้ายที่พระเอกลิเกหน้าหล่อ
พี่กุ้งสุธิราชวงเทวัน เมื่อวานนี้ควงคุณแม่และน้องสาววิรดาวงเทวัน
คุณผู้ชมดูชัดนะคะอันนี้น้องสาวเขานะคะ
บ่อแม่นภรรยาเขานะคะหลายคนเนี่ยชอบทักผิดเออ
ชอบทักผิดว่าเป็นภรรยาหรือเปล่าแต่ไม่ใช่
น้องสาววิรดาค่ะทำบุญวันพระใหญ่เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา
ที่วัดวิหารทอง อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท จ้ะ และนี่ เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำ น้อยที่ ครอบครัววง เทว
กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโตเพื่อความปังซึ่งหลังจากที่ทำบุญเสร็จนะคะ
แฟนก็เข้ามาคอมเมนต์สาธุกันเป็นจำนวนมากเลย
เดี๋ยวหนึ่งนะมันต้องใช้ตาเพ่ง นี่ไงนี่ไงสองห้าชัดๆเลย
เออนะคะ หลวงพ่อโต